ติดตามกันต่อประเด็นร้อนบนพันทิพย์เมื่อวานนี้นะคะ
บอกว่าดิฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยช่วยด้วย
ไปทำต่อเอาไปล้วงเข้ามาแล้วบอกเลยว่า
โทรหาใครอยู่ที่ไหนเวลาใดเขาเอาชาร์ตมาดู
แล้วก็เป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากในพันทิพย์เมื่อวานนี้นะคะ
ล่าสุดมีความคืบหน้าแล้วค่ะ
จากกรณีที่หญิงรายหนึ่งนะคะได้โพสต์กระทู้บนพันทิป
อ้างว่ามีพนักงานของผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ
ขโมยข้อมูลส่วนตัวไปขายให้บุคคลอื่น
พร้อมทั้งนำไฟล์ข้อมูลที่ถูกขายไปเนี่ยออกมาแชร์
โดยในข้อมูลได้ระบุเวลาแล้วก็สถานที่ที่ใช้งานอย่างละเอียดเลยนะคะ
ซึ่งกระทบต่อความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตค่ะ
ขณะที่ผู้เสียหายก็อ้างว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยได้มาจากผู้หวังดีอีกทอดหนึ่ง
ก็เลยอยากเรียกร้องให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือแสดงความรับผิดชอบ
ทางด้านนายแพทย์ประวิทย์ ลี่สถาพรวงศา
กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
รับนะคะว่ากรณีนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
ซึ่งการที่ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือนำข้อมูลไปเปิดเผยโดยไม่ได้รับอนุญาต
ผู้เสียหายค่ะสามารถที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้
นอกจากนี้ก็ยังอาจเข้าข่ายการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติ กสทช.
และพระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคม
แต่ว่าในกฎหมายไม่ได้ระบุโทษที่ชัดเจนเอาไว้นะคะ
โดยนางวิไลเคียงประดู่ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโส
ได้ให้ความสำคัญกับมาตรการความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้าอย่างสูงสุด
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าพนักงานมีเจตนากระทำความผิดจริง
โดยอาศัยอำนาจหน้าที่กระทำผิดกฎข้อบังคับ
แล้วก็ได้แจ้งความต่อตำรวจแล้ว
ยืนยันว่าบริษัทจะเอาผิดพนักงานที่มีเจตนาทุจริตให้ถึงที่สุดนะคะ
เรื่องของข้อมูลลูกค้านี่สำคัญมาก นะ อืมน่า กลัว ใช่ค่ะ
พอเขาออกมาเป็นชาร์จเลยบอกว่าโทรจากเขตอะไร
เขาบอกว่าคือในกระทู้เนี่ยมีหลายคนบอกว่าแล้วคุณทำอาชีพอะไร
ทำไมถึงอยากมีคนมาล้วงข้อมูลคุณขนาดนั้น

คือเขาบอกว่าหลายคนก็เฮ้ยอย่าเบี่ยงประเด็น
อันนี้มันเป็นข้อมูลของลูกค้าเขาจะเป็นใครไม่สำคัญ
แต่เขาก็ ใช่แต่เขาก็เล่ากันว่ามันก็มีผู้มีอิทธิพลอะไรบางอย่าง สิทธิ์
อยู่ในกระทู้ที่บอกมีเรื่องมีราวเป็นความกันนะคะ
ไล่พนักงานคนดังกล่าวออกแล้วนะคะ
จริงในกระทู้เขาบอกว่าทำมาหลายรายแล้วเหมือนกันนะ
ได้เงินมาร่วมแสนแล้วเหมือนกันสำหรับพนักงานคนนี้

กสทชยอมรับเลยนะว่าเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วด้วย

เราจะไว้ใจใครได้